ทุกผู้ชมครับอย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นภาพในข่าวการไปเลือกตั้ง
อบตกันในวันนี้เนี่ยจะมีภาพของว่าที่ผู้สมัครสอสอพัก
ก้าวไกลที่มหาสรคามเนี่ยวันนี้ต้องขออนุญาตหมอเนี่ยออกจากโรงพยาบาล
ใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพราะว่าเมื่อวานนี้ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บหนักเลยนะฮะ
เรามาดูคดีตรงนี้หน่อยนะครับท่านผู้ชมครับที่มหาสรคามเมื่อวานนี้มีชายคลุ้มคลั่งคนหนึ่ง
เอามีดไปไล่ฟันว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลจนบาดเจ็บสาหัสต้องรุมจับกันโกลาหลเลยนะฮะ เอาไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
รู้แล้วรู้แล้ว นี่แหละฮะที่ไปรุมจับกันเมื่อวานเนี่ยแหละครับแต่ว่าทำร้ายเข้าไปแล้วนะฮะจนเจ็บสาหัสเลยนะฮะ
นี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณอดีศักดิ์สมบัติคำอายุ สี่สิบแปด ปีเนี่ยบาดเจ็บแล้วฮะผู้
ชายคนนี้ครับ กว่าจะจับได้ต้องวิ่งไล่ต้อนกันอยู่นานนะฮะจน มีดเนี่ย หลุดมือ จากชายคนนี้แล้วเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ถึงใช้อุปกรณ์ต่างเข้าไปคุมตัวไว้ได้
ชายที่คลุมคลั่งคนนี้ชื่อนายอุดมอายุห้าสิบสามปีนะครับ
ถือมีดเข้าไปในโรงงานผลิตคอนกรีตผสมเสร็จ
อยู่ที่ริมถนนขิงแคงหนองบัวแดงบ้านขิงแคงตะบนนาเชือก
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสรคามนี่มีดเล่มนี้ฮะ
เข้าไป ทำร้ายนายอดิศักดิ์สมบัติคำอายุสี่สิบแปดปีนะครับ
คือฟันเข้าไปที่คอด้วยนะฮะ แผลชะกันที่คอเลยนะครับ
ใกล้หลังหูด้านขวาก็โดนนะแล้วไปทำลายข้าวของอื่นอื่นด้วย
พังรถยนต์ที่จอดอยู่ด้วยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวาน
หลังจากเกิดเหตุทางกู้ภัยได้นำคุณอดีศักดิ์คนเจ็บ
ส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลนาเชือก แล้วถูกส่งตัวด่วนนะครับ
ต้องส่งต่อไปที่โรงพยาบาลมหาสรคามนะครับ
คุณอดีศักดิ์นี่ก็เป็นผู้ประสานงานพักก้าวไกลที่มหาสารคาม
เป็นว่าที่ผู้สมัครสอสอของพักด้วย
ถ้าเกิดมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นเขาจะส่งลงสมัครกัน
วันนี้เราไปจุดเกิดเหตุนะครับเป็นบ้านสองชั้น
มีรถจอดอยู่สองคันสภาพกระจกแตกด้านข้าง
ยังมีคราบเลือดติดอยู่ที่ประตูนะครับ
มีคราบเลือดที่พื้นปูนหน้าประตูที่เป็นห้องออฟฟิศด้วย
เศษกระจกก็แตกนี่นะฮะร่องรอยจุดเกิดเหตุนะครับ
ส่วนตัวคนเจ็บ วันนี้ขออนุญาตหมอออกจากโรงพยาบาล
มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งอบต ที่บ้านโคกล่าม
นี่ฮะสภาพก็คือต้องนั่งรถเข็นมา
ยังมีผ้าพันแผล ตามคอนี่ฮะตาม หลังหูใบหู
คือถูกเย็บรวมกันเนี่ยร้อยยี่สิบเข็มได้ ใช่ค่ะ

ใช้สิทธิ์เสร็จเราก็เลยขอพูดคุยด้วยหน่อยนะ

คุณอดีศักดิ์บอกว่าเมื่อวานนี้นั่งคุยกับเพื่อนในออฟฟิศ
อยู่คนก่อเหตุคือนายอุดมบุกเข้ามา
แล้วใช้เขียวเกี่ยวย่าฟันจากข้างหลังไม่ทันเห็นจริง

ตอนนั้นก็เลยพยายามต่อสู้ก่อนเพื่อเอาตัวรอดนะ
ยืนยันว่าไม่เคยรู้จักนายอุดมมาก่อน

เรื่องที่เกิดขึ้นคิดว่ามันต้องมีสาเหตุมาจากเรื่องทางการเมืองอย่างแน่นอน
เพราะหลังจากที่ตัวเขาออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ย
อริสักบอกว่ามันเหมือนกับมีคนคอยสะกดรอยตามอยู่ตลอด

คุกคามทั้งครอบครัวแล้วก็มีรถติดตาม
ผมอยากให้เขาสืบสวนสอบสวน
ให้ทราบข้อเท็จจริงว่า มีคนบงการมาหรือเปล่า

ว่านายอุดมเนี่ยเขามีอาการทางจิตประสาทนะครับเคยรักษาตัวที่โรงพยาบาล

ทีนี้พอออกจากโรงพยาบาลมาไม่ยอมกินยาฮะ
ก็เลยคลุ้มคลั่งอยู่ตลอดถึงขั้นเคยหลอนคิดว่าภรรยา
จะไปมีชายอื่นทำร้ายภรรยาด้วยนะฮะแต่ไม่เคยไปทำร้ายคนนอกบ้าน
ยังพูดจาพอรู้เรื่อง นายอุดมเนี่ยญาติบอกว่ามีเมียสองคนนะครับ
คนที่สองมีบ้านติดอยู่กับบ้านหลังเกิดเหตุก็คือบ้านของคุณอดีศักดิ์
ก่อนจะไปก่อเหตุเขานั่งหลอนนั่งรับมีดอยู่สามวัน
ไม่หลับไม่นอนบอกว่ามีคนจะมาฆ่าคือติไปคุยกับย่าในอุดม
ติบอกถึงขั้นสะดุ้งฮะ ญาติบอกเห็นนั่งรับมีดอยู่สามวัน ค่ะ
ไม่หลับไม่นอน จนกระทั่งไปก่อเหตุเนี่ยโอ้โหเนี่ยฮะ
ทีนี้ที่ทางฝั่งคนเจ็บบอกว่ามันน่าจะเกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่า
มีคนจ้างไปทำร้ายเขาหรือเปล่าทางญาติของคนก่อเหตุยืนยันว่า
คงไม่ใช่นะฮะเขาหลอนจริงครับ
สามวันที่แล้วเนาะมือที่แรกอะฝนขวนตะมุยด้ามเหล็ก
ปู่ดมคือสิบ้าหลายขึ้นแล้วล่ะสนอก
ฝนขวนตะมุยวันนี้มาฝนมือรุ่นมากกับมาฝนมีด
แต่ขอได้ไปกินยาโรงพยาบาลขอนแก่นโรงพยาบาลประสาท

นี่ปล่อยรับอยู่สามวันนะฮะรับมีด น่ากลัวค่ะ
แล้วไปก่อเหตุจนได้นะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นายอุดมที่เจ้าหน้าที่คุมตัวได้แล้วเนี่ย
ตอนนี้ถูกส่งตัวไปรักษาอาการทางจิตที่โรงพยาบาลนะครับ
ส่วนเรื่องข้อหาทางคดีถูกแจ้งแน่นอนรักษาอะไรเสร็จก็ต้องมาถูกดำเนินคดี
สพนาเชือกแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นข้อหาบุกรุกนะฮะ
แล้วก็ข้อหาทำให้เสียทรัพย์ ส่วนนี้คุณอดีศักดิ์คนเจ็บนะฮะ

ถ้าติดจงติดใจอะไรเพิ่มเติมตำรวจบอกว่าก็ต้องสืบสวนขยายผลกันต่อไป